หนุ่มร่ำไห้ทำลูกหลุดมือลูกที่ว่านี้เป็นใครอย่างไรนะฮะ
จนลูกเสียชีวิตลูกตายนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน
แต่ว่าดูเหตุการณ์นี้ก่อนเป็นคลิปที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเหมือนกัน
เยอะสิเพราะว่าผู้ชายตรงเข้าไปชกผู้หญิงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ชกหลายทีด้วย เหตุการณ์นี้ที่มาที่ไป ครับ
มันเกิดจากอะไรทำไมต้องชกขนาดนี้เดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนนะคะ
แม่มึงมาทำกู ผู้ชาย เดี๋ยวผู้ชายมาตบ ฮะ จริงไง ได้ไง ทำไมอะแม่มึงมากูก่อนป่ะ แล้วมึงไปทำอะไรเขาก่อนกูทำอะไร กูทำอะไรไง อะไรมาสรุป ทำอะไร
โอ้โหแล้วเนี่ยตอนคว้าไม้กะจะฟาดเนี่ยฮะ
ดีที่ถูกห้ามกันไว้ได้ทันนะครับ

ปรีเข้าไปในการชกผู้หญิงคนนี้เข้าที่ใบหน้าเลย

เห็นเหตุการณ์นั่งมองอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชม

อันนั้นมากับภรรยานะภรรยาก็พยายามห้ามนะ
ดึงสามีตัวเองไปเถอะไปเถอะกลับเถอะแต่เขาก่อเหตุไปแล้วคุณผู้ชม
และหลังจากที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหเขายังยืนถกเถียงกันอยู่อีกนานเลยนะ

ใช่ทั้งสองฝั่งเลยค่ะคุณผู้ชม

นี่เป็นร้านสะดวกซื้อแถวแถวหมู่บ้านแพรมาพรคลองห้า
ที่ธัญบุรีปฐุมธานีนะคะ

คุณผู้ชมได้ยินคลิปแล้วใช่ไหมคือเขาเถียงกันไปมา
แล้วฝ่ายชายก็ปรีเข้ามาชกผู้หญิงเสื้อดำ
ทีนี้สาเหตุมันเกิดจากอะไร

ตอนนี้นะคือมันก็ยังไม่ได้เป็นสาเหตุที่แน่ชัด
แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือเขาก็ต่อว่าต่อว่ากันและกัน
เพราะอะไร อ้างถึงเรื่องที่ผ้าใบ
กรีดผ้าใบ การกรีดผ้าใบร้านแม่ของฝ่ายชาย
ฝ่ายชายเขาบอกว่าผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยนะ
มากรีดผ้าใบที่ร้านแม่ของฝ่ายชาย

ลูกชายก็เลยมาจัดการเลยเป็นภาพแบบนี้

อาจจะเห็นในคลิปนะแต่ว่ามันไม่เห็นนี่ตอนฉันกรีดอะไรแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นคลิปต้นเรื่อง
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ว่าผู้ชายร่างใหญ่
บุกเข้าไปชกแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้

กูไม่ได้กรีด กูไม่ได้กรีด ไปเอากล้องมาดู ไปเอากล้องมาดู ไปเอากล้องมาดู ถ้ามีกล้องมีมี
กูนะ กูขอติดคุก ไปแจ้งความมึงอยู่เลยมึงยอมรับไปแล้ว กูซื้อยาพวกมึงมาดูเลย เออ

เขาตามมาเอาเรื่องจากกรณีคลิปเมื่อสักครู่นี้
ขอดูอีกทีใช่ไหมที่ผู้หญิงคนเสื้อดำคนนี้
เขาถือเหมือนมีดเนี่ยนะยาวเนี่ยนะขอดูคลิปนี้หน่อย
นี่ครับเหมือนถือมีดยาวไปอยู่หน้าร้านแม่ของผู้ชายคนนั้น
แต่มันไม่มีจังหวะช่วงของการกรีดไงคุณ

ถ้าใครถ่ายได้แล้วหาว่าฉันไปกรีดผ้าใบเนี่ย

ส่วนตัวผู้ชายร่างใหญ่เขาก็บอกว่าอ้าวนี่ไง
พอเป็นเรื่องเป็นราวก็ไปแจ้งความกันไว้แล้ว

เมื่อกี้ดิฉันได้ยินจังหวะที่ปล่อยคลิป
ผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับยา
มีมีเรื่องยาเสพติดอะไรสักอย่างด้วย
การไปกรีดผ้าใบอะไรเนี่ยนะฮะ ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปที่
ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อตรงนี้เนี่ยนะคะคือ

ไปเจอกับผู้หญิงเสื้อดำที่ถูกทำร้าย

คือคุณนิสากรเวชกรอายุสี่สิบสี่ปี

ว่าเธอเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะกับแม่ผู้ชายจริง
คือโดนกล่าวหาว่าไปกรีดผ้าใบร้านแม่เขา
ตัวคุณนิสากรเองยืนยันว่าไม่ได้ทำ

ดาย่าของเราแล้วก็ขวาน
จะมาช่วยจะมาคอยช่วยช่วยน้องเขาอะ
หรือพี่ไม่รู้ช่วยป้าแล้วไปมีพี่อีกคนนึง

แล้วพอแยกไปปุ๊บเขาก็เอามีดมีดที่เราดาย่าไปด้วย
ทำที่ลอยกระทงอยู่

แล้วเธอก็ชี้ให้ดูหัวปูดหัวโน
จมูกแล้วก็ตรงปากเธอเปิดให้ดูนะครับ
เพราะว่าถ้าดูในคลิปตั้งแต่ตอนถูกทำร้ายนะ
หัวเธอเป็นแดงเลยเหมือนมีเลือดซิบอยู่ด้วยนะฮะ
ทีนี้พอเราฟังทางฝั่งผู้หญิงเสื้อดำที่ถูกทำร้ายแล้ว
เราก็ต้องฟังฟังทางฝั่งผู้ชายที่มาชกบ้างนะคะ

ริมถนนเรียบคลองห้าใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ก็เจอผู้ที่ก่อเหตุผู้ชายคนนี้
คือคุณสหรัฐนันทภัยบูลเนี่ยนะคะ

คุณสหัสเนี่ยนะคะเขายอมรับนะ
บอกว่าทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้จริง
เพราะอะไรอะเพราะเขาไม่ยอมจ่ายค่าเสียหาย

แล้วก็มาด่าผมเสียหายหายผมอะคุมสติไม่อยู่ค่ะ หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นคลองสามพันห้าเนี่ยมึงจะให้ไหมมันบอกไม่ให้หรอก มึงอยากได้มึงก็ไปแจ้งความเอา เออกูไม่มีกูไม่ให้มึงหรอกมึงมีปัญหาอะไรไหม เดินถือมีดไปถือมีดมาชี้หน้าแม่ผมจนกระทั่ง สักประมาณสักแป๊บนึงอะก็ทะเลาะวิวาทกันได้ตบแม่ผม ครับ ครับ
กูไม่ได้ทำมึงมึงมึงมีกล้องวงจรปิดมึงก็เอามาถ้ามีกูกูยอม ประมาณว่า
ฝั่งนี้เขาก็ปักใจเชื่อเลยนะว่าผู้หญิงเสื้อดำ
คนนั้นมากรีดผ้าใบร้านแม่ของเขา
ใช่ค่ะเอาจริงนะคุณสืบสกุลเรื่องนี้

อันนี้ก็ต้องว่ากันไปจะชดใช้ค่าเสียหายยังไง
แต่เรื่องของที่ผู้ชายมาชกผู้หญิง

และอีกประเด็นนึงด้วยนะเรื่องประเด็นยาเสพติด
อันนี้ต้องให้ตำรวจนะคะสืบต่อนะ
ส่วนเมื่อกี้คือเด็กน้อยที่อยู่ในร้านนะ
ตกออกตกใจตอนที่เกิดเหตุที่เห็นในคลิป
เนี่ยนะครับ เรื่อง นี้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายอืม เดี๋ยว หลังจาก นี้
ใช่ค่ะต้องให้ทางโรงพักธัญบุรี

แล้วก็มาไกล่เกลี่ยกันต่อหน้าพนักงานสอบสวนนะคะ